ได้แล้วจับคนร้ายได้แล้วแล้วมันเป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกับเราตลอดเลยอะ
ว่าคนร้ายเคยเข้าไปในบ้านจริงคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ถูกคนร้ายเข้าไปในบ้านแล้วก็กระหน่ำแทงจนคุณยายเป็นแผลสามสิบสองแผล
ขโมยเงินไปจับได้แล้วนะคะเป็นผู้ช่วยช่างแอร์ที่เคยเข้าไปในบ้านคุณยายเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน
และชอบไปเล่นกับหมา ไปครั้งเดียวเลยนะคะ ไปช่วยทำแอร์ครั้งเดียวเลยนะ
แล้วเล่นกับหมาตลอดหมามันเลยไม่เห่าไง มันจำได้ไง มันจำได้เลยเหรอ
แต่จับได้แล้วค่ะอายุเพิ่งยี่สิบสี่ในเจมส์ค่ะเจ้าตัวไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึงค่ะตอนจับคนร้ายรายนี้
เราตั้งใจก่อเหตุไหมครับตั้งใจจะชิงทรัพย์หรือจะทำร้ายร่างกายเขา วางแผนมานานไหมครับพี่เกม ตั้งใจมานานหรือยังหรือไม่นาน
ขอโทษครับ อยากขอโทษคุณยายไหมเกม ญาติเขาไหมครับนิดนึง ขอโทษญาติเขาไหมครับ ตอนนี้เราเครียดไหมครับ เจมส์พูดอะไรหน่อยครับเราเสพยาด้วยไหมครับวันนั้นอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะคนร้ายรายนี้ในเจมส์นายนนทพัฒน์เสาวสารอายุยี่สิบสี่เป็นผู้ช่วยช่างแอร์
ก่อเหตุแทงคุณยายค่ะคุณยายสุธาสินีพันสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปีในบ้านที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีสามสิบสองแผลเมื่อห้ากรกฎาคม
ภาพขวามือคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเชื่อว่าคุณผู้ชมตามคดีนี้อยู่
ทีนี้พอจับได้เอาตัวออกมาจากห้องสอบสวนเขาก็ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสอบปากคำเองแต่พอนักข่าวถามตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ เขาเงียบนะคะ ครับ
เขาไม่พูดเขาไม่ตอบเขาไม่อะไรเลยแล้วเขาก็ปิดบังใบหน้าอะไรหมดเลย
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาจะขอแบบไม่เปิดเผยใบหน้าอะไรแบบนี้มันทำได้
ในเจมส์ถูกจับตัวได้หลังจากที่ตำรวจสภ.ชะอำร่วมกับหลายภาคส่วนเลยค่ะ
ระดมกำลังสืบจากพยานรูปภัณฑ์สันธารและหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงรถที่ใช้ในการก่อเหตุรถจักรยานยนต์สีชมพูที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
เหมือนที่คุณผู้ชมคุยกับเราเมื่อวานเลยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากว่าเนี่ย
ไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นการแต่งตัว เห็นหน้าครึ่งหนึ่งเห็นรถจักรยานยนต์สีชมพู ครับ
แล้วกล้องวงจรปิดในบ้านที่ตำรวจไม่ให้นักข่าวดูอีกล่ะ
มันต้องชัดมันต้องรู้ว่าเป็นใครเนี่ยตำรวจแกะรอยจากไอ้สิ่งต่างเหล่านี้
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์ ก็ไปจับตัวเลย ครับ
ของกลางที่ได้มาก็คือเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
ยี่ห้อปูนยี่
ห้อหนึ่งที่ใส่ในวันก่อเหตุ
เลือดยังติดอยู่ที่เสื้ออยู่เลยคุณผู้ชมค่ะ ครับ
มีเสื้อแขนยาวสีขาวที่เปลี่ยนหลังก่อเหตุด้วยเหมือนกับเขาใส่เสื้อสองตัวพี่อุ๋ย
แต่โอ้โหนี่ดูเสื้อ ใช่เสื้อที่เป็นปูนนะคะมันมีคราบเลือดค่ะ โอ้โห
แล้วเปลี่ยนเสื้ออีกตัวหนึ่งหลังก่อเหตุเพื่อหนีค่ะ ครับ
รองเท้าแตะสีขาวดำหมวกลายพรางรถจักรยานยนต์สกูปี้ไอสีชมพู
นี่คันนี้เลย หลักฐานมันชัดหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมมันใช่หมดเลย
นี่ในกล้องวงจรปิดนี่อย่างนี้เลยสีนี้เลย เลย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันตามไม่ยากหรอก
หลักฐานมันเยอะมันชัดขนาดเนี้ยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ครับ และบุกรุกเข้าไปในเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธนะคะ
ควบคุมตัวไปชี้จุดทิ้งมีดมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะครับ
อ้างว่าทิ้งไประหว่างหลบหนีในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
แต่มีดยังไม่เจอนะคะ มีดยังไม่เจอ วันนี้ยังไม่ได้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตำรวจบอกว่าขอสอบปากคำเพิ่มอย่างละเอียดก่อน พอสอบปากคำเสร็จนะคะ
บอกว่าตอนไปจับในเจมส์เนี่ยนะ ในเจมส์คือจำนวนด้วยหลักฐานจนต้องสารภาพอะ ครับ
คือหลักฐานมันชัดมากเขาสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
ที่จะไปก่อเหตุเนี่ยนะเขาเตรียมตัวยังไงรู้ไหมคะ

จริงค่ะเตรียมตัวไปก่อเหตุด้วยการเสพยาบ้าก่อนเลย
พอถึงวันก่อเหตุจริงเนี่ยนะ
เขาเสพก่อนสี่วันสามสี่วันนะ
พอถึงวันก่อเหตุวางแผนแบบนี้
ยืมรถจักรยานยนต์ของหัวหน้าคนงานที่แคมป์ก่อสร้าง
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
บอกหัวหน้าว่ายืมรถจักรยานยนต์หน่อยนะ

จริงตั้งใจยืมแล้วไปก่อเหตุค่ะ ครับ
คือเขารู้ว่าบ้านหลังนี้มีแต่คนแก่
รู้ว่าบ้านเงียบห่างไกลจากบ้านคนอื่น

เพราะว่าสามีคุณยายท่านป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ ครับ
ที่รู้เพราะอะไรเพราะเคยไปรับจ้าง
เป็นผู้ช่วยช่างแอร์ติดแอร์ให้
เมื่อสามสี่เดือนก่อน ครั้งเดียว
คุณผู้ชมดูสิคะเข้าไปบ้านเขาแค่ครั้งเดียว
วางแผนเลยรู้เลยว่าบ้านหลังนี้มีแต่คนแก่
มีคนป่วยเตรียมตัวเลยค่ะ

คงจะเห็นในนี้ด้วยละมั้งทำเลบ้านอะใช่ไหม
ใช่พี่อุ๋ยแล้ววันที่เข้าไปครั้งเดียวทำไมรู้ไหม
ก็เห็นว่าบ้านนี้มีหมา เล่นกับหมาใหญ่เลย อ่า
ตีสนิทกับหมาเล่นกับหมาตลอดค่ะ

วันนี้วันก่อเหตุหมามันไม่เห่าเห็นไหมคะ
ทีนี้ค่ะวันก่อเหตุเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
เจมส์บอกว่าพอไปถึงเปิดประตู
คุณยายเห็นในเจมส์ก็ตะโกนร้องเอะอะโวยวาย ครับ
ในเจมส์ยกมือซ้ายขึ้นมาห้าม

เอามือปิดปากยายยายกัดมือ
ยายกัดที่นิ้วก้อยด้านซ้าย

คุณผู้ชมคะมันน่าเศร้าใจจริงอะ
ได้เงินสดไปแค่สองพันค่ะพี่อุ๋ย
เงินสองพันแลกกับชีวิตคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วหนีไปถามว่าเอาเงินไปทำอะไรไอ้สองพันเนี่ย
คือไม่ถึงสองพันดีด้วยนะเกือบเกือบสองพัน
เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวไม่รู้ไปซื้อยาบ้งยาบ้าอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอแถลงข่าวเสร็จนะคะ
ลูกสาวของคุณยายนำดอกไม้ไปมอบให้กับตำรวจ
ขอบคุณตำรวจที่จับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ไปดูบรรยากาศตรงนี้นะคะลูกสาวทั้งสองคนเลยนะคะ
ขอให้ทางกฎหมายแล้วก็ทางศาลสูงสุดเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงสูงสุดเลยนะคะ วันนี้ศาลท่านดูข่าวอยู่แล้วท่านได้ยินเสียงหนูนี่ท่านคงพิจารณาและพยาน คือเขา
เป็นบุคคลอันตรายมากไม่อยากให้เกิดกับเหตุการณ์ครอบครัวคนอื่น
นี่คือลูกสาวทั้งสองคนของคุณยายไปขอบคุณตำรวจค่ะ
มอบช่อดอกไม้และลูกสาวของคุณยายทั้งคู่เลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยเห็นหน้าในเจมส์นะจำไม่ได้จริง
ที่ในเจมส์บอกว่าเคยไปเป็นผู้ช่วยช่างแอร์ติดแอร์เนี่ยนะ
ก็นึกหน้าไม่ออกค่ะ ลูกสาวบอกเลยว่าอยากให้ลงโทษ
สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคะครับวันที่ในเจมส์คนร้ายอ้างว่าไปช่วยติดแอร์เนี่ย
ลูกสาวบอกว่าคุณยายใจดีกับช่างแอร์มากเลยนะ
คือหิวไหมถามช่างแอร์แล้วผู้ช่วยช่างก็คือในเจมส์อะ
หิวไหม กินอะไรหรือยังหาข้าวหาปลาหาน้ำให้กินนะคะวันนั้นน่ะ
แล้ววันนี้คืออะไรอะ ไปแทงคุณยายสามสิบกว่าแผล
คุณยายอายุตั้งเยอะไม่มีอาวุธด้วย
คือล่าสุดเนี่ยนะคะลูกทั้งสามคน กุมมือคุณพ่อเลยค่ะ
คุณพ่อป่วยติดเตียงตอนแรกลูกไม่รู้จะบอกคุณพ่อยังไงดีพี่อุ๋ย
เพราะคุณพ่อป่วยติดเตียงด้วยอะไรด้วยสุดท้ายลูกตัดสินใจว่าต้องบอก
คือกุมมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อเลยแล้วก็บอกว่าแม่จากเราไปแล้วนะ
แต่บอกว่าแม่เป็นโรคหัวใจไม่กล้าบอกความจริงทั้งหมด
ไม่อยากให้พ่ออาฆาตแค้นค่ะไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ไม่มีใครทำใจได้เลยนะคะลูกสาวพูดทิ้งท้ายเป็นภาษาอังกฤษ
แปลว่าฉันอยากจะฆ่าตัวผู้ก่อเหตุด้วยมือของฉันเอง
บุคคลคนนี้เขาก็มาครั้งแรกค่ะก็มาแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
แล้วก็เป็นบุคคลที่คุณแม่เขาคือช่างคุณแม่คุยกับหัวหน้าช่าง
แล้วก็เจอแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็เขาก็เป็นบุคคลที่คุณแม่ถาม
หิวไหมกินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ใช่มันเหมือนว่าแม่เราดูแลเขาแต่ เอ็นดูทุกคนกับช่างทุกคนเหนื่อยไหมเอาข้าว
แม่นอนหลับเสียชีวิตเป็นโรคคุณแม่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วค่ะ
ให้คุณพ่อเกิดความรู้สึกความร้ายของเหตุการณ์
อย่างนั้นนะคุณพ่อจองเวรจองกรรม
ไอ้คนนี้มากเลยค่ะ
มันเลวมากแค่กัดนิ้วได้นะ
ปัญญาอ่อนที่สุดในโลกเลยเหตุผล
คือเอาเข้าจริงคุณแม่ก็ต้องสู้ไหมคะ?
เพราะว่าเขาเข้ามาที่จะทำร้ายที่บ้านมาลักขโมย
คุณแม่ควรทำมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องแล้วคุณแม่เดินมาอย่างเดียว
แค่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักตรง ที่อยู่ตรงนั้น
ตรงระเบียงเฉลี่ยงแค่นั้นเอง
แล้วแค่มันคือคุณแม่แค่กัดนิ้วมันแค่นั้นอะ

แล้วมันถึงกับต้องทำคุณแม่สามสิบกว่าแผลเลยเหรอ
มันมันมันมันเป็นมันบ้ามันบ้าไปแล้วอะมันควรจะ
เราไม่อยากให้มันอยู่บนโลกใบนี้
นี่นะคะความรู้สึกของลูกอะค่ะ โกรธแค้นจริง ครับ
ว่าทำไมต้องก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลย

คุณผู้ชมบอกว่าเอาจริงพอย้อนกลับไปต้นทางต้นเรื่อง
ก็นี่ไงมีเรื่องของยาบ้ามาเกี่ยวอีกแล้ว
คนร้ายเสพยาบ้าก่อนวางแผนแล้วมาก่อเหตุ
คุณผู้ชมครับไปดูกล้องวงจรปิดกันอีกทีนึง
วันเกิดเหตุนะคะถนนจอมพลห่างจากบ้านของผู้ตายสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ในเจมส์ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูลาดเหลาก่อนค่ะคุณผู้ชม
ขี่เข้าไปในซอยหมู่บ้านที่เกิดเหตุผ่านหน้าร้านค้าเพื่อไปก่อเหตุค่ะ
นี่ไงคะวางแผนไงคะไปดูลาดเหลาก่อนด้วยนี่
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตช่วงที่ในเจมส์ขี่รถไปจอดนะคะ
จอดเลยหน้าบ้านไป นี่นะคะนี่เห็นไหมคะ
เขารับสารภาพว่าพยายามจะปีนเข้าที่รั้วหน้าบ้านเลยนะพี่อุ๋ย
แต่ตอนนั้นหมาเห่าเสียงดังมาก ปีนยาก เลยเปลี่ยนใจ
ปีนเข้าทางกำแพงข้างบ้าน เห็น ไหมคะ หมาเห่า นี่จังหวะ ตรง นี้นะฮะ
เลยไปปีนเข้ากำแพงข้างบ้านค่ะมันเป็นป่าย่ารกห่างจากบ้านหลังอื่นด้วยค่ะ
พอเข้าบ้านได้มันก็เป็นมุมกล้องที่คุณผู้ชมเห็นไป
ก็ย่องก้มพยายามจะเปิดประตูบ้านเดินวนไปเวียนมา
นี่นะคะแล้วเปิดไม่ได้ย่องกลับไปอีกทีทางหน้าบ้าน
ภาพนี้ที่คุณผู้ชมดูไปตั้งแต่ต้นละ
นี่ค่ะสรุปคือปีนเข้าทางข้างบ้าน
นี่นะคะ และคุณผู้ชมต้องดูให้จบนะคะข่าวนี้
เพราะไปดูประวัติของในเจมส์คนร้ายโอ้โหหลายคดีมากพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เคยถูกจับคดีเสพยาเสพติดในพื้นที่สพนครชัยศรีปี สองพันห้า
คดีลักทรัพย์และยักยอกทรัพย์สภ.รัตนาธิเบศร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหมือนกัน
เพิ่งพ้นโทษ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพัน
พ้นโทษออกมาเขาก็อุตส่าห์ให้โอกาสให้คุณได้ทำงานนะคะ
ไปทำงานรับจ้างหลายที่เลยไปเป็นลูกน้องช่างแอร์
ทำหน้าที่ยกล้างเครื่องปรับอากาศแล้วยังไงอะคะ
คุณอุตส่าห์ได้โอกาสในการทำงานหลังจากออกมาจากคุก
แล้วเนี่ยพอไปซ่อมแอร์บ้านเขากลายเป็นไปดูลาดเหล่าที่บ้านเขา
แล้วย้อนกลับไปก่อเหตุนี้
วันนี้ร่างของคุณยายถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมฤคทายวันค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากนะคะลูกชายคนโตจุดทูปเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่
ลูกสาวนำรูปภาพของคุณแม่ที่เคยถ่ายกับครอบครัวตอนไปเที่ยวอะค่ะ
แล้วก็ถ่ายกับสุนัขด้วยค่ะ ไปติดเอาไว้ตรงทางเข้างาน
ทีนี้ค่ะก็พาคุณพ่อนั่งรถเข็นมาร่วมงาน
นี่นะคะคุณพ่อค่ะ คุณพ่อนั่งเศร้ามองไปที่รูปภรรยาตลอดเลย
แล้วเงียบเลยพี่อุ๋ยนั่งมองรูปอย่างเดียว
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของในเจมส์คนร้ายค่ะ
อยู่ที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงคราม ครับ
ครอบครัวในเจมส์บอกตกใจเหมือนกัน
นี่คือย่าของในเจมส์นะคะนางวันพุธอายุ
ย่าบอกว่าหลานไม่ได้อยู่ที่นี่มาสี่ปีกว่าแล้ว
ไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยกลับมาครั้งเดียว
รู้ข่าวตกใจมากใจหายเลยใจสั่นเลยพอรู้ข่าว
คือพ่อกับแม่ของเจมแยกทางกันต่างฝ่ายต่างไม่มีครอบครัวใหม่
ก็ไปเป็นทหารเกณฑ์หน่วยทหารเคยโทรมาถาม
ว่าเจมส์ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
ยายบอกยายไม่รู้ ยายบอกเลยนะคะว่าไม่ไปเยี่ยมหรอก
ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยมาก่อเหตุขนาดนี้ปล่อยไปย่าไม่ยุ่งแล้วค่ะ
รู้ ตกใจ ไม่ได้ดูเข้าใจว่าเขาไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาเรื่องไงไม่ส่งข่าวมาให้ย่ารู้มั่งเลย แล้วนี่ฉันเพิ่งเนี่ยตั้ง สามสี่ปีจะเพิ่งได้ข่าวมาเช้า งูนี่ยังเต้นอยู่ในตัวยังเย็น ตกใจ แล้วป้าไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอ อืม ตกใจ เออ มาแล้วก็ก่อนสมัยเด็กเขาอบรมง่ายอะไรดีง่ายไหม
แม่ก็สั่งสอนมาอย่างดีเลยเขารักดีก็ตวงเข้า
แล้วก็ไปทำระยำแบบนี้

เสียใจสิ พูดพันฉันไม่มีนะพ่อเขาก็นิสัยดีนะ
ขี้สงสารคนไม่ไม่เยี่ยมจ้ะ

ไม่เยี่ยมเพราะว่า ฉันเสียใจฉันรู้ข่าวแบบนี้ฉันก็เสียใจมาก

คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณย่าของในเจมส์คนร้ายบอกว่าเจมส์เคยบอกย่าว่า
ย่าไม่ต้องห่วงหรอกเจมส์จะไม่ทำอะไรให้ย่าเสียใจ

เคยพูดประโยคนี้ค่ะพี่อุ๋ย แล้วนี่คือสิ่งที่จะไม่ทำให้ย่าเสียใจเหรอคะ
ไปฆ่าคนแก่กระหน่ำแทงไปสามสิบกว่าแผลเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับหัวหน้างานของในเจมส์ด้วยค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือก็มีไซส์งานสองที่นะคะ
ที่อำเภอบางสะพานกับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ในเจมส์เพิ่งจะย้ายงานมาจากอำเภอบางสะพานได้สองวัน
วันที่สี่กรกฎาคมก่อนเกิดเหตุเจมเบิกเงินล่วงหน้าสองพัน
คิดเลยค่ะว่าวันถัดไปวันที่ห้ากรกฎาคมจะไปก่อเหตุ
ออกจากไซส์งานไปตอนสิบโมงเช้า
อ้างว่ายืมรถไปทำธุระ โอ้โห จริงๆแล้วเธอบอกว่า
ไม่ได้ยืมด้วยซ้ำขโมยไปดีกว่าพูดแบบนี้ดีกว่า
ขโมยไปเลยอยู่ดีก็เอารถจักรยานยนต์ของเธอไปอะ
ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะเอาไปทำอะไรค่ะเจมส์อ้างว่ายืมใช่ไหมคะ
ยืมแล้วบอกว่าจะไปทำธุระเปล่าเลยขี่ของเขาไปเฉยเลยไม่บอกด้วย
มารู้อีกทีตอนสิบนาฬิกาสี่สิบนาทีพยายามโทรตามเจมไม่รับ
บ่ายโมงเจมส์ขี่รถกลับมาจอดเปลี่ยนชุดด้วย
แล้วบอกว่าผมป่วยนะขอลาครึ่งวัน อาบน้ำเปลี่ยนชุด
เนี่ยค่ะ แล้วก็กลับไปที่ไซต์งานอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอบางสะพาน ครับ
นี่นะคะคือเธอบอกว่าเธอกับคนงานทั้งหมดไม่รู้จริงว่าเจมส์เอารถ
จักรยานยนต์ไปไม่ได้ยืมอยู่ดีก็เอาไปเลย
เพราะว่าพอกลับมาเขาเงียบ เขาเงียบเลยไม่พูดอะไรเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะไปโดนจับที่ที่พักที่อำเภอบางสะพาน
มาติดต่อได้ทีก็ เกือบเที่ยงเอ้ยเที่ยงเที่ยงห้าสิบที่เขาโทรกลับมาหาลูกน้องอีกคนหนึ่งนะว่ากำลังจะกลับอ่าเขาไปหาเมียเขา แต่ว่าเขากลับมาถึงหน้างานบ่ายโมงยี่สิบไม่ได้รู้ว่าเขาไปไหนมา เพราะว่ารถเราเสียบกุญแจเขาไว้อยู่เพราะลูกน้องส่วนมากก็จะออกไปซื้ออะไรกินกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกยีนอยู่แล้ว ใช่แต่ว่าเราก็คือมันนานเกินไงก็เลยโทรตามเพราะว่าปกติจะออกไปก็ห้านาทีสิบนาทีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือนานมากเราก็เลยโทรตาม
พอเข้ามาถึงเขามีท่าทีลุกลี้ลุกลนหรือว่าแปลกๆยังไงบ้าง เงียบ ผิดปกติไหมฮะ หรือว่า เงียบๆนะก็เงียบเฉยๆ ไม่ได้ ก็เงียบอะปกติเขาก็ร่าเริงอะแต่เขาก็เงียบ